โอ้โหเมื่อวานเป็นข่าวสนั่นโซเชียลอีกแล้วล่ะค่ะ

เขาก็มีกลลวงของดาราท่านหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
ก็เขาบอกไปบอกมานะคะว่าเป็นดาราที่ชอบแบบว่าอวดลอตเตอรี่
นะคะแล้วก็มีการเพิ่มยอดวิวยอดไลค์กันนะคะ

นักแสดงสาวอารมณ์ดีของเรานะคะเฟี้ยวฟ้าวสุดสปริงลิงโก้ค่ะ
เธอกลายเป็นคนที่ถูกพุ่งเป้านะคะว่าเป็นดาราคนนั้นค่ะ
งานนี้นะคะเจ้าตัวถึงกับน้ำตาตกเลยนะคะเพราะว่าได้ยินข่าวอยู่นะคะ
แล้วก็เมื่อวานนี้ค่ะตัวเองไปปฏิบัติธรรมที่เชียงใหม่ค่ะ
ก็เลยไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊คชี้แจงประเด็นดังกล่าวที่เกิดขึ้นทั้งน้ำตาเลยล่ะค่ะ
คนไหนเหรอ เอา
มาให้อิมดูหน่อย อย่าพูดลอยๆและใส่ไฟกับคนที่บริสุทธิ์
เรื่องการรีวิว พี่ไปย้อนดูอิมได้เลย
อินสตาแกรมของอิมเนี่ยนะ และเฟซบุ๊กอิมนะนะ
อิมปฏิเสธรีวิวทุกอย่างหนูบริสุทธิ์
หนูอยู่กับสิ่งที่เป็นจริง พระพุทธเจ้าทันใจก็มีจริง
พญานาค ฟังหนูนะคะ
อยากให้มนุษย์มาช่วยสารศาสนาจะทำอะไรได้อะ
นอกจากจะให้พรเช่นค้าขายดี มีโชคลาภในด้านต่างๆ ค่ะ

เขาไม่เคยพูดเลยนะคะว่าเนี่ยถ้ามาแบบว่าเอ่อ
วัตถุมงคลนะคะมาบูชาของของเฟี้ยวฟ้าวเนี่ย
แล้วจะถูกลอตเตอรี่ไม่เคยพูดเลยสักอย่างนะคะ
แล้วก็วันนี้ค่ะเฟี้ยวฟ้าวก็กลับมาที่กรุงเทพแล้วนะคะ
ก็คงจะได้มาเปิดใจกันหลาย ๆ ที่นะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็
ใครหลายคนเข้าใจเธอผิดไปแล้วอะ ใช่ค่ะ
เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะคะแต่ว่าเรื่องแบบนี้
ที่พูดกันทุกครั้งแหละโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เพราะเธอเองก็พูดตลอดว่าเธอไม่ได้ อวดอ้างอะไรกับใครนั่นเองนะ คะ ค่ะ ใช่ค่ะ